ไปดูเรื่องนี้ที่เชียงใหม่หน่อยคุณผู้ชมค่ะทหารอากาศนายหนึ่งค่ะ
หึงหวงแล้วก็เมาด้วยนะคะขับรถนะคะออกตามหาภรรยา
ก็ไปหาภรรยาที่บ้านของญาติเขาปรากฏไปที่นั่นก็ไปทะเลาะกับญาติ
นะคะไปทะเลาะกับญาติเสียงดังโวยวายเลยค่ะ
พลเมืองดีที่อยู่ข้างเนี่ยข้างบ้านเข้ามาห้าม
กลับถูกไล่ยิงค่ะ เนี่ยนะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่นี่มานี่มาที่บ้านญาติแล้ว
ครับแล้วก็ขับรถออกไปเสร็จแล้วกลับรถมา
พลเมืองดีคนนี้ค่ะเข้าไปเตือนนะคะเข้าไปเตือนนะคะ
ที่ตำบลแม่แฝกอำเภอสันทรายหน้าร้านสะดวกซื้อปรากฏ
อุ้มท้องออกมาเลยค่ะถูกยิงคุณผู้ชมค่ะถูกยิงนะคะ
เสร็จแล้วเนี่ย วนรถกลับมาอีกรอบนึงค่ะนะคะ
ชาวบ้านที่เป็นพลเมืองดีและอยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
คือที่เขาโดนยิงเพราะเขาเข้าไปบอกว่าใจเย็นใจเย็น
แต่ก็ยิงเขาปรากฏกลับรถมาอีกทีมาก่อเหตุซ้ำนะคะ
พยายามจะตามมายิงซ้ำนะคะผู้บาดเจ็บก็ต้องรีบ
ออกจากร้านไปขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะ
กลับมาจะมาทำร้ายเขาซ้ำต่อ แต่ว่าเขาออกไปขอความช่วยเหลือได้ทันนะคะ ฮะ
มือปืนก็เลยขับรถหนีไปค่ะ
ชาวบ้านโทรแจ้งตำรวจนะคะแล้วก็เรียกกู้ภัย
มานำตัวนายติหมาจองคำชาวไทยใหญ่ซึ่งเป็นพลเมืองดีเนี่ยค่ะ
ส่งโรงพยาบาลส่วนผู้ก่อเหตุคือเรืออากาศเอกสันติชัยปัญญาทองนะคะ
สังกัดกองบินสี่หนึ่งขับรถหนีไปแล้วทางอำเภอแม่แตง
ที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่กลางถนน
ร้านมินิมาตรที่เกิดเหตุเนี่ยมีรอยเลือดหยดเป็นทางเลยนะคะ
สุดท้ายตำรวจสพแม่แฝกจับได้ค่ะ
จับกลุ่มเรืออากาศเอกสันติชัยได้ที่ลานจอดรถสถานีขนส่งอำเภอแม่แตง
พร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุก็มากับรถคันนี้ค่ะ
ก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะเรืออากาศเอกสันติชัยขับรถมาที่ร้านมินิมาร์ทตรงนี้มาถามหาพี่สาวของภรรยา
เจ้าของร้านนะคะที่เคยมีเรื่องกันมาก่อนเพราะเข้าใจว่ากีดกันไม่ให้เขาเจอภรรยา
แล้วเป็นคนยุให้ภรรยาขอแยกทางนาย
นายติหนาเนี่ยค่ะที่ทำงานรับจ้างแถวนั้นได้ยินเสียง
ก็เลยเข้ามาช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อมแต่ว่าสุดท้ายถูกยิงบาดเจ็บสาหัสค่ะ
หลังจากนั้นเขาก็ขับรถหนีออกไปแล้วก็ถูกตำรวจควบคุมตัวได้ในที่สุดนะคะ
พี่สาวภรรยานะคะก็คือนางพันชมนะคะที่เป็นคู่กรณีกันนี่แหละค่ะ
วันนี้ไปที่สภแม่แฝกไปแจ้งความข้อหาบุกรุกและทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ
แล้วเธอก็บอกว่าที่ผู้ก่อเหตุจะเอาปืนมายิงเธอเพราะไม่พอใจที่เธอสั่งสอน
ให้ทะเลาะกับภรรยาซึ่งทุกครั้งที่สอนเนี่ยโตเถียงตลอดเลย
ขณะที่ภรรยาผู้ก่อเหตุยืนยันบอกมันไม่น่าจะใช่เรื่องหึงหวง
เพราะเธอกับสามีเนี่ยแยกกันอยู่ตั้งนานแล้ว
คาดว่ามาจากการทะเลาะกันกับครอบครัวของพี่ชายมากกว่า
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะในฐานพระธรรมนูล

เบื้องต้นแจ้งข้อหาพยายามฆ่าและพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะค่ะ
ส่วนนายติหมาอาการดีขึ้นแล้วค่ะ
แต่ว่าหมอห้ามเยี่ยมเพราะว่านายติหมาเองก็ติดเชื้อโควิดด้วยนะคะ
ทางโฆษกกองทัพอากาศบอกว่ากองทัพจะตั้งคณะกรรมการ
สอบสวนข้อเท็จจริงนะคะเพื่อดำเนินการทางวินัยกับเรืออากาศเอกสันติชัย

ซึ่งก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจอย่างเต็มที่
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ